มาดูอีกหนึ่งเรื่องมีคนร้ายเขาไปดักซุ่มยิงสองสามี
ภรรยาก็นั่งทานข้าวอยู่ที่หน้าบ้าน
นะครับสุดท้ายมุ่งปมไปที่เรื่องของความ
ขัดแย้งเรื่องของมรดกที่ดินนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิด
ขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับหลังตำรวจสภ.ห้วยยอด
ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุยิงกันขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในตำบลห้วยนางอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ
สอบสวนที่เกิดเหตุพบศพนายกระหนกพรรัตนพันธ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
สภาพศพนอนคว่ำหน้าอยู่ที่บริเวณข้างบ้านในพงหญ้า
มีแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามมบริเวณศีรษะหกนัด
ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่แปดปลอกด้วยกัน
จากนั้นนะฮะทางด้านของกู้ภัยช่วยกันนำศพนายกระหนกพรออกมาจากจุดเกิดเหตุ
มกลางชาวบ้านที่ไปมุงดูจำนวนมาก
ก็ไปดูว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
ขณะที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
ก็คือมีปลอกกระสุนปืนที่ตรวจพบแล้วก็สอบถามภรรยาของผู้ตาย
ก็คือนางสาววิภาวดีชัยเพชรอายุสามสิบสามปี
เธอเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่ตัวเธอเนี่ยกำลังนั่งอยู่หน้าบ้านกับสามีนั่งกินข้าวกันอยู่แหละ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาใกล้บ้านอยู่หลังบ้านสองนัด
ก็เข้าใจว่าจะมีการยิงฉลองวันลอยกระทงหรือเปล่านะฮะ
กับสามีก็เดินกันไปดูหลังบ้าน
พอเดินไปปุ๊บห่างออกจากตัวบ้านไปไม่มากเท่าไหร่
ระหว่างนั้นมีชายที่เป็นคนร้ายซุ่มอยู่ในที่มืดสวมชุดดำคุณผู้ชม
ดึงคือเขาสวมคลุมศีรษะเลยอำพรางใบหน้าไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ
ปืนมาที่ตนเองกับสามีระหว่างนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ตกใจ
หนีแบบไม่คิดชีวิตสามีตะโกนบอกว่าให้กลับไปดูลูกที่บ้าน
นะฮะจากนั้นคนร้ายก็ประมาณสามคนไล่ยิงสามี
จนสามีเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปส่วนเธอเนี่ยรอดมาได้นะฮะ
อีไปบ้านผู้ใหญ่อะค่ะพอไปเดินไปได้ตอนนึงก็หยุดฟังเอ็นเจียงเจ้าชาก็อีกลับมารถว่าอีออกไปดู
มีอะไรกันแต่พอมาถึงที่ต้นส้มนาวหลังบ้าน ก็สงสัยแฟนจะได้ยินเสียงแหละแทรกๆคือมันก็ว่าขยับตัว
ก็ส่งเกมไปเลยแล้วก็บอกว่าเมียวิ่ง
ขณะที่แนวทางการสอบสวนตำรวจก็พุ่งประเด็นไปที่เรื่องของความขัดแย้งที่ดินบ้านพักอาศัยของผู้ตาย
ซึ่งพ่อแท้ได้ยกให้เป็นมรดกหลังครอบครัวแตกแยกไปมีสามีใหม่
กระทั่งเกิดปัญหาระหองระแหงกันเรื่อยมาเรื่องการขายที่ดินผืนดังกล่าว
แล้วก็ก่อนเกิดเหตุ สองสาม วันมีชายชะกัน สองสาม คนใช้โทรศัพท์ไปถ่ายบ้านของผู้ตาย
แล้วก็มีการพูดคุยท้าทายกันกระทั่งมาเกิดเหตุดังกล่าวนะครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะเลยนะคะเนี่ยบอกว่าเอ๊ะปกติแม่ค้าส่วนใหญ่ชอบเหรียญนี่นะ

ส่วนใหญ่แม่ค้าบอกว่าขอเป็นเหรียญได้ไหมจะได้เอาไว้ทอนนั่นน่ะสิ

คุณผู้ชมยังส่งมาได้เรื่อยนะเราก็อยากรู้เหมือนกัน